สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ เช็คฟอร์มของทีมชาติไทยในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องไปแล้ว ก่อนที่จะไปเยือนทางอิรักนะครับที่ประเทศอิหร่านล่าสุดนั้นเดินทางไปแล้วครับแล้วก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดย
ลอดภัยแต่ว่ามีการกักตัวนักเตะนิดหน่อยก็คือธนาชนะบุตรนะครับเพราะว่ารูปในวีซ่านั้นหน้าไม่ค่อยชัดครับ การเดินทางไปถึงนะครับก็
ในเวลาตีหนึ่งห้านาทีนะครับของเมื่อวานที่ผ่านมา
ในช่วงของการตรวจเอกสารครับทางธนาชนะบุตรแนวรุกทีมชาติไทย
ก็ถูกกักตัวไว้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองประมาณสิบนาที
ครับเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของรูปบนหน้าวีซ่านั้นไม่ชัดเจนครับ
ก่อนจะถูกปล่อยตัวในเวลาต่อมา
หลังจากนั้นครับทีมไทยก็เดินทางเข้าพักยังโรงแรมลาเล่นะครับ
ก่อนจะมีโปรแกรม ลงทำศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ
ในกลุ่มเอฟนัดชี้ชะตานะครับ
ที่จะเจอกับทางอีรักษ์วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ครับ
ขอไปแล้วยี่สิบสี่มีนาคมนี้ก็คือวันพฤหัสหน้านะครับ
ซึ่งไทยเล่นแค่เสมอก็จะเป็นแชมป์กลุ่มทันที

ทางทีมชาติไทยนั้นจะมีโปรแกรมในการแข่งขันต่อก็คือ

อุ่นเครื่องเก็บคะแนนสะสมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ก็คือเดินทางจบจากเกมอีรักษ์มาถึงที่ประเทศไทย
วันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดก็ลงเตะทันที
เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการเรียกนักเตะเจ็ดคนที่ประกาศไปแล้วนะครับ

จากเกมกับอีรักษ์นั้นมาเล่นกับเกาหลีใต้ครับ